อันนี้ค่ะที่สมุทรปราการนะคะมีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้แล้วเหตุการณ์เนี้ยมันเป็นเด็กวัยรุ่นยังอายุน้อยๆค่ะ
เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันด้วยซ้ำแล้วก็ไปทะเลาะวิวาทกันแล้วปัญหาเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องของการจีบสาวแล้วก็อายุแบบสิบห้าถึงสิบแปดไม่เกินนี้ค่ะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ค่ะ
นี่นะคะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันแท้
เรียนอยู่ที่เดียวกันแท้แล้วยังอายุกันน้อยอยู่เลยนะคะอายุสิบห้าถึงสิบแปดประมาณนี้ค่ะ

ในโจกับในเอเห็นไหมในเอเนี่ยโดนแบบอื้อหือ

คือทีมข่าวของเราเนี่ยบอกว่าตำรวจให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้นะคะ
เป็นพื้นที่ของสพสำรงเหนือนะคะ
ผู้กำกับของสพสำรงเหนือพันธุ์ตำรวจเอกอาทิตย์ซิมเจริญ
บอกว่าเนี่ยค่ะคนที่อยู่ในคลิปนี้เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเรียนอยู่ที่เดียวกัน
แล้วประเด็นคือจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
มันไม่ใช่แค่ตัวต่อตัวตามต้นคลิปมันกลายเป็นว่ามันมีการไปรุมกันด้วยอะนะ
ผู้ปกครองของทั้งสองฝ่ายพาบุตรหลานไปพบตำรวจแล้วนะคะ
ตำรวจบอกว่าด้วยความที่ยังเป็นเยาวชนกันอยู่ทั้งสองฝั่งเลย

ซึ่งจริงแล้วทั้งสองฝั่งเขาก็รู้จักคุ้นเคยกันดี

ก่อนที่จะมีการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย

ถ้าถูกดำเนินคดีกันเนี่ยมันเสียประวัตินะคะ

เจรจาคุยกันอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าค่ะ

ผู้ปกครองแล้วก็เด็กที่อยู่ในคลิปอะนะตกลงกันได้ไม่ติดใจเอาความอะไรกันนะคะ
แล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นแบบนี้นะคะตามคลิปภาพเมื่อสักครู่อะค่ะ
ในเออายุสิบแปดแล้วนะคะคือคนเสื้อสีเทาที่อยู่ในภาพ
รุ่นพี่ชั้นมหกค่ะ มีเรื่องกับในโจอายุสิบห้า
รุ่นน้องชั้นมสามค่ะนี่นะคะเสื้อเทาคนนี้นี่
ในเอกับในโจแบบนี้นะคะคือในโจเนี่ยค่ะนัดในเอไปคุยกัน
บอกขอเคลียร์ปัญหาหน่อยมันเป็นปัญหาเรื่องของการจีบสาวคุณผู้ชม
นี่คือซอยด่านสำโรงห้าสิบหกทับหนึ่งนะคะประเด็นคือพอนัดเคลียร์กัน
เคลียร์ไม่ได้เคลียร์กันไปเคลียร์กันมาต่อยกันท้าต่อยกัน
แล้วในโจสู้ไม่ได้ทีนี้ค่ะเพื่อนของในโจคือในบี
ขอต่อยแทน ต่อยกันได้ประมาณหนึ่งนาทีหยุดต่อย
แล้วเพื่อนของนายโจมารุมทำร้ายนะคะมารุมทำร้ายในเอแบบนี้ค่ะ
นี่ค่ะมันก็เลยเป็นปัญหาแต่สุดท้ายเขาเคลียร์กันได้นะ
แต่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่เตือนสติกันหน่อยนะคะ
เป็นอุทาหรณ์นะคะมันโอ้เรื่องจีบสาวแท้
แล้วก็เรียนอยู่ที่เดียวกันแท้ ไปดูเหตุการณ์ที่